เอาล่ะไปดูเจ้าของสวนกล้วยไม้ด่างแดงอินโดที่มุกดาหารคุณผู้ชมฮะ
ประกาศขายกล้วยด่างนะครับราคาถูก
ราคาเนี่ยหลักพัน คือโอ้โห
ราคาตกจากหลักแสนนะคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนนี้แพงอะนะฮะ
จับต้องไม่ได้เลยล่ะตอนนี้
กล้วยด่างแดงอินโดครับเพียบเลยเห็นไหมส่วนหนึ่งเนี่ย
เจ้าของสวนที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ได้เวลากว้านซื้อแล้ว นะครับ โอ้โห เอ้ย
เหมือนราคาทองไงช่วงทองลงก็ไปกว้านซื้อ ราคาตกก็ไปกว้านซื้อ
นี่ครับเจ้าของสวนพี่ยุทธการสมเจริญบอกว่าราคา
ต้นกล้วยด่างแดงอินโดตอนนี้ลดลงนะครับ
ไอ้ที่เคยซื้อกันสิบล้านเมื่อกลางปีสองพันหกสิบสี่เนี่ยเอานิยมไปทำสินสอดอะไรพวกนี้นะ
แต่ตอนนี้เนี่ยขอโทษหลักพัน
ตอนนี้นะครับก็ตัดสินใจเอากล้วยด่างแดงอินโดออกมาขายแล้วส่งต่อให้คนสนใจที่จะปลูกนะครับ
อยากสะสมต่อ ไปเพราะว่า ซื้อ ต้นกล้วยด่างแดงอินโดเนี่ยราคา ถูกนะครับ ไอ้ จากต้น แม่ตัว ที่ซื้อสามแสน มันก็ออกมาเป็นลายเทพ ไป
เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขนาดความสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา
นี่ครับสนใจติดต่อที่เบอร์นี้ครับตอนนี้
อะไรนะกล้วยด่างแดงอินโดราคาลงมากแล้วครับ